บางคนเขาก็ได้รับผลกระทบแหละเรื่องของอาหงอาหารหรืออะไรต่างแบบนี้
แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าบางคนที่เขาพอจะหยิบยื่นน้ำใจอะไรเล็กน้อยได้เนี่ย
เขาก็หยิบยื่นน้ำใจแบ่งปันให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบกันเยอะแยะมากมาย
ไปดูทานน้ำใจที่หลั่งไหลกันมาอย่างท่วมท้นค่ะ
ที่แรกเลยนะคะไปที่บริเวณข้างทางถนนสายสองสองหกนะ

แยกกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ

เขานำของมาแจกชาวบ้าน
ของที่มาแจกนี่มีเยอะมากเลยมีทั้งเจลล้างมือ
มีทั้งอาหารขนมและผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
แจกให้ฟรีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเลย
ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้เล่าว่า
ตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเฝ้าสวนเนาะ
เงินเดือนเขาจริงก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ
แต่เห็นว่าตอนนี้หลายคนลำบากกว่ามาก
คุณคิดดู โอ้โห สุดยอดอะคืออะไรเล็กน้อยที่พอจะช่วยได้

ก็เลยอยากจะแบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่งออกมาซื้อของ
แล้วก็ทำอาหารมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อน
ก็นำมะม่วงมันที่ได้มาจากสวนอีกสามสิบกิโลค่ะมาแจกด้วย
คือเฝ้าสวนเนี่ยมีของอะไรที่แบบแบ่งปันกันได้เนาะก็แบ่งปันกันไปนะคะ
งานนี้เจ้าของสวนเองทราบเรื่องนะคุณ
เจ้าของสวนก็เลยบอกว่าขอช่วยสมทบทุนมาด้วย
แถมคุณหมอเจ้าของร้านสองปอเพศัตริย์นะคะ

คือคนแถวนั้นที่เขาเห็นเขารู้เขาก็มาช่วยกัน
คือน้ำใจของคนไทยโอ้โหเดือดร้อนอะไรไม่เคยทอดทิ้งกันเลย
ถึงแม้ว่าคุณลุงคุณป้าเขาจะแบบว่าเงินเดือนไม่ได้เยอะแยะอะไร
แต่แค่แบบเขาอยากจะแบ่งปันเขาอยากจะเป็นผู้ให้
มันก็แบบโอ้โห ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมอีกจุดนึงนะ น้ำใจมหาศาลจริง
ที่ตลาดสดบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาก็มาแจกของกันเหมือนกันแต่อันนี้เป็นการแจกแล้วก็ส่งกำลังใจ
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะ
สาวใจบุญคนนี้เขานำไข่ไก่มาจำนวนสิบสี่แผง
หรือประมาณสี่ร้อยฟองมาจัดใส่ถุงแบบนี้
แล้วก็เดินแจกจ่ายให้กับชาวบ้านกับประชาชนที่มาเดินในตลาด
แจกกันไปคนละถุงถุงถุงนี้คุณ
คนนี้ชื่อว่าคุณสายไหมชัยมาศนะคะ
คือเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นสาวโรงงานเนาะ
ช่วงนี้ก็เห็นว่าเพื่อนชาวโรงงานบางคน
โดนสั่งพักงานด้วยใช่ไหมบางคนก็ต้องพักงานกันไปในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ก็อยากที่จะมาช่วยเหลืออยากที่จะแบ่งปัน
ก็รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนรับบริจาคไข่ไก่เพื่อนำมาแจกจ่าย
ซึ่งก็มีผู้ใจบุญอย่างกลุ่มประกอบการร้านค้าชาฟอง
แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนในพื้นที่ค่ะ
ที่ให้ความสนใจนำไข่ไก่มาร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคตรงจุดนี้เหมือนกัน
คุณสายไหมก็เลยนำไข่ไก่มาจัดสรรเนอะ
เป็นถุงแบ่งเป็นชุดนะคะ
จ่ายให้กับประชาชนที่เดินอยู่บริเวณตลาดสดบ่อวิน
แล้วก็ให้เพื่อนไปตระเวนแจกให้กับผู้ยากไร้ตามหมู่บ้านต่างอีกด้วย ครับ

จุดสุดท้ายที่ริมเขื่อนรัชประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ค่ะ กลุ่มราชบุรีสู้โควิด สิบเก้า
เขาพากันนำอาหารน้ำดื่มขนมและหน้ากากอนามัยจำนวนกว่าห้าร้อยชุด

แต่ว่าเขามารอรับเนี่ยค่ะของที่นำมาบริจาคให้
ค่ะทำตามระเบียบดีมากเลย

มีชาวบ้านประชาชนเดินทางมากว่าหกร้อยคนเลยนะ
แล้วมาเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
พร้อมใจกันยืนเว้นระยะห่างกันอย่างดีเลยนะคะ
ก็เนี่ยสังเกตดูนะทุกคนตั้งใจลูกเด็กเล็กแดงก็มากันหมด
ก็ได้รับกันไปโดยทั่วถึงนะคะ
แต่งานนี้แค่เป็นระเบียบไม่พอนะ
ก่อนที่จะแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้านเขาต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนิดนึง
ทุกคนที่จะมารับอาหารจะต้อง
ฝึกล้างมือกับทีมงานของกลุ่มแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาร่วมทำการฝึกสอนให้ความรู้กับชาวบ้านก่อนเห็นไหม
เขาก็จะมาให้ความรู้เรื่องของการล้างมือที่ถูกต้อง
จะต้องล้างแบบไหนล้างนานแค่ไหนต้องถูอย่างไรนะคะ
แล้วก็ต้องปฏิญาณตนด้วยบอกว่ากลับถึงบ้านจะล้างมือทุกครั้ง
นี่ท่องไว้เลยนะกลับถึงบ้านจะล้างมือก่อนทุกครั้งด้วย ครับ

ตั้งอกตั้งใจกันดูตั้งใจกันทำตั้งใจกันฟังมากเลยนะคะ
คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีอะค่ะได้รับทั้งน้ำใจ
แล้วก็กำลังใจที่ส่งต่อให้กันแล้วก็ยังได้ความรู้เนาะ
ในเรื่องของการล้างมือเพื่อป้องกันเชื้อโรค
ต่อสู้กับเชื้อโรคกันอีกด้วยมันเป็นวิธีการที่ดูแลตัวเองเหมือนกัน
เปลี่ยนที่มีความสุขทั้งกับผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลย
พูดถึงการล้างมือเนี่ยก็ต้องใช้เวลากับมันหน่อย
คือเขาบอกว่าต้องใช้เวลาสักประมาณยี่สิบวินาที ยี่สิบถึงสี่สิบวินาทีเลย

จะร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์ก็ได้เพลงชาติเพลงช้างก็ได้
เปลี่ยนเพลงก็ได้เพลงอะไรก็ได้ ยาว เพลงตลอดข่าวก็ได้ร้องไปก็ตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด
ตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด
ถ้าคุณเหมือนเป็นหิตมากกว่าล้างมือ

ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเขาก็ได้วิธีการล้างมือที่ถูกต้องไปแล้ว
วันหลังมาสอนแบบถูก ต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมต้องดูแลตัวเองให้ ดีด้วยนะคะ